ปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาไปดูกันหน่อยนะคะ
ไม่รู้ว่าคนข่าวเจอแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าค่ะ

กำลังรายงานข่าวอยู่ดีออกอากาศสด

อยากจะออกกล้องด้วยบินมาเกาะหลัง
ตกใจนะคะแล้วดูปฏิกิริยาของเธอกันค่ะ
คือมันเป็นความตกใจที่ไม่ทันตั้งตัว
ถามว่านกแก้วจริงก็ไม่ได้เป็นสัตว์อะไรที่ดูดุร้าย

ก็เป็นอาการของบริทานีคลินนะคะ
นักข่าวสาวของสถานีโทรทัศน์ช่องออสเตรเลียนเน็ตเวิร์กไนน์
เธอกำลังยืนรายงานข่าวออกอากาศสดอยู่
ปรากฏว่าเจ้านกแก้วตัวนี้ไม่รู้มาจากไหน

ก็เธอก็กรี๊ดตกใจออกไมค์เลยล่ะ
ช่างภาพก็ต้องเดินมาจับนกแก้วตัวนี้ออกไปนะคะ
ซึ่งเจ้านกแก้วตัวนี้ก็ถูกจับมาใส่กรง

วันรุ่งขึ้นมีผู้หญิงคนนึงชื่อมิเชลมิลนะคะ

นกแก้วที่ออกทีวีเมื่อวันก่อนเนี่ย
ชื่อว่าโลล่าเป็นนกแก้วของเธอเอง
มันหลุดออกจากกรงแล้วก็บินข้ามฝั่งจากบ้าน
ยังจุดที่กำลังมีการรายงานข่าวอยู่ค่ะ
เชลก็เลยติดต่อไปที่สตูแล้วบอกว่า
ขอเอาโลล่ากลับบ้านได้ไหม
เชลก็กล่าวขอบคุณเพื่อนบ้านหลายคนเลยนะคะ

ก็เลยทำให้เธอรู้ว่าโลล่าตอนนี้อยู่ที่ไหน

เจ้าโลล่าเนี่ยเป็นนกแก้วสายพันธุ์ซันคอนัว
แล้วก็ตอนนี้มันกลับบ้านไปอยู่กับเจ้าของ

ก็เป็นนกแก้วดังชั่วค่ำคืนอีกหนึ่งตัวนะคะ